ที่นี่เนี่ยได้ทานก๋วยเตี๋ยวถึงสามแบบสามสไตล์ด้วยกัน มีอะไรบ้างครับ ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด ครับผม ก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วย
ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ มันคืออะไรครับราเมงเซนไดมันแตกต่างจากราเมงโซนอื่นของญี่ปุ่นยังไงครับ
ซุปนี่ต้องร้อนมากแล้วก็เผ็ดด้วย ค่ะ ต้องเผ็ดด้วย
ลักล้ำกว่าที่คิด สวัสดีคุณผู้ชมเล่าเส้นเป็นเรื่องและกองทัพเมนูเส้นแสนอร่อยกลับมาให้หายคิดถึงกันแล้วนะคะ
จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราล่องใต้ไปค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่จังหวัดระนองที่อยากให้ลองมาแวะ
ซึ่งเราได้พาคุณผู้ชมไปอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาโฮมเมดจากร้านหม้อเตี๋ยวปลาแร่นอง ที่เสิร์ฟความอร่อยมาแล้วกว่า สิบเก้า ปี
ต่อด้วยบะหมี่ต้มยำสูตรโบราณที่ร้านบะหมี่โกเม้งเจ้าเก่าแก่ สี่สิบหก ปี และปิดท้ายด้วยพาสต้าซอสโหระพา
สัปดาห์นี้กลับมาออนทัวร์กันที่กรุงเทพมหานครและมุ่งหน้าไปที่ย่านสุขุมวิททองหล่อกันค่ะ
ซึ่งเมนูเส้นที่เรานำมาเสิร์ฟถึงหน้าจอกันในวันนี้ มีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดและก๋วยเตี๋ยวไก่ ที่รวบรวมไว้ให้ได้อร่อยในร้านทองหล่อโภชนา
ซึ่งการันตีด้วยประสบการณ์ด้านก๋วยเตี๋ยวยาวนานกว่า ยี่สิบสอง ปี
เมนูพาสต้าเส้นสดที่ทำด้วยสายกีต้าแบบโบราณเสิร์ฟพร้อมกุ้งมังกรพื้นเมืองจากภูเก็ตค่ะ

พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราได้รวบรวมสามร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
สามแบบสามสไตล์สามสัญชาติที่บอกว่าไม่มีอะไรเหมือนกันสักอย่างเลยครับ
แต่ว่าดูรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินครับ
ฉะนั้นตอนนี้ตามผมไปออนทัวร์พร้อมกันเลยครับ
แม้โปรยมาสักขนาดนี้ชักอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าเมนูเส้นที่เฮียน็อตเขาค้นมาในวันนี้จะมีเสน่ห์ขนาดไหน
ขอติดสอยห้อยตามไปที่ร้านแรกเลยแล้วกันนะคะ
ร้านแรกของเราในวันนี้นะครับจัดหนักกันเลยครับ
เป็นร้านที่เสิร์ฟความอร่อยให้กับชาวทองหล่อมายาวนานถึงยี่สิบกว่าปีนะครับผม
แล้วร้านนี้นะครับมีเมนูเส้นที่หลากหลายให้คุณได้เลือก

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

สามแบบสามสไตล์ด้วยกันค่ะมีอะไรบ้างครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
ครับผม ก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ ค่ะ และก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ด้วย
มีสามแบบเลย ค่ะคือมีหลายอย่างไงคะไม่ทานเนื้อ
ก็มีเป็ดมีน่องไก่ ก็คือใครผ่านไปผ่านมาเนี่ย
ต้องเข้าร้านเราล่ะเพราะมีครบทุกอย่างจริงใช่ไหมครับผม
แต่ว่าเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของร้านนี้เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อน
เนื้ออย่างเดียวเมื่อก่อนเรามีเนื้อที่ห้องเดียว ครับผม
ตอนนี้ก็มามีสองห้องก็เลยต้องเพิ่มขึ้นมาเพื่อลูกค้า
เพื่อลูกค้าได้มีทางเลือกมากขึ้นแล้วก็เราก็มีโอกาสได้ขายมากขึ้นด้วย
งั้นเรามาเจาะเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อนดีกว่า พูดถึงน้ำซุปก่อนเลยแม่ จ้ะ จะทานค่
น้ำซุปนี่แม่มีการทำน้ำซุปอย่างไรบ้างครับ ไม่มีกระดูก
ที่นี่ไม่ใช้กระดูก อ่าลองควานแล้วไม่มี ไม่ใช้กระดูกเลย
ไม่มีกระดูกเลยจริงด้วย จะเป็นเนื้อนี่ไงใช้เนื้อตุ๋น
แต่นี่เนื้อเอาออกไปแล้วเนื้อที่ทำเนื้อเปื่อยอันนี้คือเอ็นอ่า
อันนี้เอ็นนี่เราก็ต้องต้มนานเพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องสี่ชั่วโมง
แต่ยังไม่ทานได้เลยนะ ครับ ต้องเอามาไว้สำหรับพรุ่งนี้
อันนี้ที่ต้มวันนี้ใช้สำหรับพรุ่งนี้ ใช่ อ๋อใช้พรุ่งนี้เหรอ
ก็คือใส่เนื้อวัวลงไปใช่แล้วก็ใส่เอ็นลงไปเพื่อทำน้ำซุป
ที่ทำเนื้อตุ๋นนี่อันนี้คือสามชั้นเนี่ยอ่าฮะ
เป็นเนื้อสามชั้น แล้วอย่างเอ็นนี่ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ด้วย
นี่ต้องมาทำอย่าง ใช่ อันนี้คือตุ๋นตั้งแต่เมื่อวาน
เอามาขายวันนี้ ใช่แล้วนี่ตรงนี้คือให้ร้อนอยู่อ่าฮะ
ก็นิ่มพร้อมที่จะทานได้ พร้อมที่จะทานได้นะแล้วส่วนผสมอย่างอื่นล่ะ
คือมีเครื่องพะโล้มีเป็นเครื่องยาจีนด้วย อย่างเงี้ยคือต้องไม่มีกลิ่นคาวครับผม
แล้วเราก็มีใบตรงใบเตย มีรากผักชีพริกไทยกระเทียมทุกอย่างในนี้
ทำไมเราถึงไม่ใช้กระดูกในการต้มน้ำซุปล่ะแม่ อืมคือเราใช้เนื้อเยอะ
เราใช้เนื้อเยอะอยู่แล้วใช่ไหม เราต้มหลายอย่างจะมีทุกอย่างในนี้คือเราต้องต้มลงจากหม้อนี้ทั้งหมด
แล้วถึงจะมาหั่นแล้วเป็นมาอยู่ในกระทะนี้ วันวันหนึ่งนี่ใช้เนื้อสักกี่กิโล
ก็เนื้อเปื่อยก็ประมาณสิบขึ้นอะ สิบขึ้นก็คือใช้เยอะจริงจริง
ถ้าวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์เราใช้เยอะก็ต้องเพิ่มขึ้น โอเคอันนี้เรารู้แล้วในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ
ลองไปดูก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่กันบ้างไหมว่ามีส่วนผสมอะไร แม่ไป ใช่ค่ะ เชิญค่ะ
ดูจากสีสันแล้วก็คงจะเห็นถึงความเข้มข้นของน้ำซุปแล้วใช่ไหมล่ะคะซึ่งความพิเศษของน้ำซุปที่ร้านทองหล่อโภชนานี้
นอกจากจะอยู่ที่ความเข้มข้นจากการเคี่ยวน้ำซุปด้วยเนื้อกว่า สิบ กิโลกรัมแล้ว ก็ยังมีกลิ่นหอมจากเครื่องยาจีน
และไร้กลิ่นคาวจากการไม่ใช้กระดูกในการเคี่ยวน้ำซุปอีกด้วย เห็นแล้วก็อยากจะแบบสดให้หมดหม้อจริงๆเลย
ยิ่งทิ้งเที่ยงแบบนี้ด้วยนะเนี่ยโอ๊ยหิว
เอาล่ะมาตรงในส่วนของก๋วยเตี๋เป็ดก๋วยเตี๋ไก่แล้วนะครับผมมาพูดถึงน้ำซุปก่อนเลย
แตกต่างกับน้ำซุปเนื้อยังไง อ๋ออันนี้ใช้เครื่องไม่เหมือนกัน
เตี๋ยวเป็ดนี่นะก็จะมีอบเชยอะไรอย่างเงี้ยอบเชย
ชงเจียวอะไรแบบนี้ก็ต้องมีเครื่องหลายอย่างค่ะ อันนี้เราใช้กระดูกเป็ดไหม
อันนี้ใช้กระดูกเป็ดที่เราเลาะเนี่ยถ้าเราเลาะอย่างเงี้ยอืม
อันนี้เราก็เอามาใส่ต้มในนี้นี่ไงกระดูกก็อย่างนี้ทั้งหมดเลยเป็นกระดูกเนี่ย
แล้วเป็ดนี่เราใช้เป็ดสายพันธุ์อะไรเป็ดเชอรี่มันจะไม่มีเหม็นไงไม่สาบ
แล้วเนื้อไม่ดำ อ๋อมันไม่มีกลิ่นสาบเนื้อเยอะ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนื้อไม่ดำรสชาติดีกว่าใช่ส่วนไก่ล่ะไก่เราก็ใช้น่องเนี่ยค่ะอืม
ใช้เป็นน่องนะคะน่องตุ๋นแล้วชามนึงเนี่ยเราจะใช้สองน่อง โอ้ให้สองน่องเลยเหรอ?
อ่าเนี่ยห้าสิบบาทคุณ ว่าไม่แพงนะ ใช่ใช่ถ้าน่องเดียวมันก็จะแลดูแพงเนี่ย เฮ้ย ไม่แพงเลย
น่องไม่เล็กนะแล้วเนี่ย ก็แบบเนี้ยใช่ อืมน่องใหญ่ด้วยอะไรอย่างงี้ไอ้เครื่องที่ใช้ตุ๋นเนี่ยเหมือนกันไหม
อ่าใช่อันนี้มันจะมีทำเครื่องตุ๋นอีกต่างหากนะ ไม่เหมือนกันเลยเหรอ
ใช้น้ำในนี้เราจะใช้น้ำในนี้ตุ๋นแต่เราต้องเพิ่มเครื่องลงไป
ใช้น้ำซุปนี่แหละนำไปตุ๋นแต่เพิ่มเครื่องเทศเข้าไปใช่
มันยิ่งหอม อันนี้มีทั้งน่องและมีทั้งปีกด้วย อ๋อ ใช่ ค่ะมีปีก
แล้วก็มีตีนมันอย่างเงี้ยตีนอ่าตีนพะโล้เป็นเครื่องตุ๋นอย่างเงี้ยอ่า
ล่ะเส้นที่นี่มีเส้นอะไรบ้างอะ ก็มีเส้นบะหมี่เส้นใหญ่
มีเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่ ครบทุกเส้นเลยบ้างกันเถอะ ไหน เส้นเล็ก ใช่ ค่ะ
ในวันนี้มาร้านทองหล่อโภชนาแล้วขอลองมันให้ครบทุกเมนูเลย
เอาหมี่ขาวเนื้อรวมหนึ่งที่บะหมี่เป็ดหนึ่งที่ จ้ะ
เล็กน่องไก่หนึ่งที่กินมันให้ครบเลยนะ

มาถึงร้านทองหล่อโภชนาก็ต้องลองก๋วยเตี๋ยวให้ครบทั้งสามแบบอย่างที่คุณน็อตเขาบอกนั่นแหละค่ะถึงจะถูก
ถ้าคุณผู้ชมมาทานแล้วไม่รู้จะทานเมนูไหนคู่กับเส้นอะไรดีก็สั่งแบบเฮียน็อตเขาได้นะคะ
เพราะก๋วยเตี๋ยวเนื้อถ้าจะให้อร่อยก็ต้องทานคู่กับเส้นหมี่ขาวก๋วยเตี๋ยวเป็ดหอมกลิ่นพะโล้นี่ก็ต้องกินกับบะหมี่ไข่
ส่วนก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำซุปเข้มข้นแบบนี้จัดเส้นเล็กไปทานคู่กันรับรองอร่อยฟินเวอร์
ว่าแต่สามชามที่คุณน็อตสั่งมาเนี่ยชามใหญ่เสียขนาดนี้จะทานไหวไหมล่ะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ให้เฮียเขาไปเตรียมตัวเตรียมใจก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาชิมพร้อมๆกันค่ะ